มาตามความคืบหน้าเหตุการณ์หลานฆ่ายายกันหน่อยฮะที่กระบี่ครับ

ก็เลยตัดสินใจคือคว้านท้องแล้วก็กินเครื่องอวัยวะภายใน
คือตับเอย ไส้เส้ยอะไรต่างเนี่ยนะฮะ ไส้
ล่าสุดครับก็เจ้าตัวยืนยันที่ทำไปเนี่ย
คือยายเขาตายอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะ
ถามว่าอยากขอโทษไหมเนี่ยรู้ไหมว่าคุณฆ่ายายอายุแปดสิบแล้วเนี่ย
เขาเลี้ยงดูคุณมานะ ไม่ขอโทษฮะ

ไม่ขอโทษครับดูบรรยากาศนะฮะ ขอโทษแม่ไหมขอโทษยายไหม ทำไมไม่ขอโทษอะครับพี่หรือว่าทำไปเพราะอะไรอะ ไม่ ทำไปผมอยากช่วยครับ รู้ตัวรู้ตัวไหมว่ารู้ตัวไหมว่า
ก็เกลียดตายเอง
อ้าวแล้วที่ที่เอามีดแทงเขาได้ทำไหม?

ในดำคือหลานที่ใช้มีดไปคว้านท้องยายแท้ที่เลี้ยงเข้ามา
เขายืนยันว่ายายตายก่อนหน้านั้นแล้ว ค่ะ
แล้วที่ทำ อยากช่วยครับ
เหตุผลคืออยากช่วยยายโดยคว้านท้องยายฮะ อืม
อยากขอโทษไหม ไม่ฮะ

พาตัวไปไหนเนี่ยฝากขังต่อศาล
และนั่นคือคำพูดที่เขาได้พูดถึงยายคอง
ยายประคองศรีทองอายุ แปด
หลานคนนี้ลงมือคว้านท้อง

ที่เป็นข่าวแล้วก็เล่าให้ฟังไปแล้วในเบื้องต้น
ยายเขาจะอยู่ที่ขนำแล้วก็อยู่ลำพัง
แล้วปรากฏว่าตอนที่ไปเจอเจอนั้นก็ทุกคนก็ช็อกไปตามๆกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ
ภาพที่หลายคนเห็นแล้วช็อกโดยเฉพาะแม่ของในดำ
คือวินาทีที่นายดำเนี่ยหันมาแล้วก็ถาม พร้อมกับยื่นอวัยวะเครื่องในต่าง
ของยายที่เพิ่งจะคว้านท้องไปแล้วถามว่านี่เครื่องในแม่ของมึง
เหมือนกับจะถามว่าจะกินไหม แล้วบอกว่าเนี่ยยายเป็นปอบตายแล้ว
อวัยวะข้างในโอ้มันเหม็นมันเน่าไปหมดแล้ว แล้วก็นำร่างของยายคอง
เนี่ยขึ้นรถกระบะไปทิ้งที่ศาลาวัด ที่วัดโคกยางวัดเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเนี่ย
กิโลครึ่งครับ ญาติผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ไปนำร่างกลับมา แล้วตำรวจก็ไปพาตัวในดำ
ซึ่งหนีไปบ้านเพื่อนนะฮะเพื่อให้พาไปชี้จุดแล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำ
แต่ว่าก็เจ้าตัวยังหลอนอยู่อะฮะประวัติคือป่วยทางจิต แล้วก็เสพยาด้วย
สอบปากคำไม่ได้เอาทีนี้ ดูท่าทีของนายดำตอนที่อยู่บนรถเมื่อกี้นี้เขาพูด
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเราแล้วใช่ไหมฮะ ไม่เครียด ยังยิ้มได้ แล้วมันมีวินาที
ที่เขาเนี่ย หัวเราะต่อกระซิกกับเพื่อนที่อยู่ในรถของผู้ต้องหานั่งข้าง
ครับ ไม่สลดเลยเหรอดำเอาลองดูภาพบนรถหน่อยบรรยากาศที่เห็นความเคลื่อนไหว
แล้วรอยยิ้มที่เขาแสยะยิ้มเป็นยิ้มของฆาตกรเนี่ยนะฮะ คือ เฮ้ยนี่คุณฆ่ายายของคุณแล้ว
คุณก็ยังยิ้มได้แบบนี้โดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดเลยหรืออย่างไร นี่นะฮะ หน้านิ่งมาก
นี่จังหวะนี้เห็นไหมฮะ ยิ้มค่อยๆกว้างขึ้นแล้วเหมือนจะหัวเราะ แล้วหันมามองกล้องนิดนึง
ตะโกนถามอีกอยากขอโทษไหมก็นิ่งก็เงียบครับ คดีนี้เบื้องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหานะครับ
ก็คือฆ่าบุพการีโดยเจตนาและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
โดยไปสองข้อหาก่อนในเบื้องต้นสำหรับในดำแล้วก็คงต้องไปตรวจสอบต่อครับว่า
มีสารเสพติดในร่างกายด้วยหรือไม่ตอนที่ก่อเหตุนั้นมีสติรู้ตัวอย่างไรหรือเปล่า
ทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่การพิจารณาโทษทางคดีต่อไป ในขณะที่วัดโคกยางครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพร่างของยายคอง พ่อของนายดำเนี่ย
เล่าให้กับทีมข่าวเราฟังบอกว่าวันที่เกิดเรื่องพ่อไม่ได้เห็นกับตานะ
ว่าลูกเนี่ยไปควักอวัยวะยายออกมากินคือรู้เรื่องจากเมียครับเมียเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่าเฮ้ยพ่อมึงคือเฮ้ยลูกฆ่ายายแล้วเนี่ย ตกใจมากก็เลยรีบโทรแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วรีบออกไปดูก็เจอว่าอ้าวศพไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเจอแต่เลือดครับ
แล้วก็พวกเศษชิ้นเนื้ออะไรต่างกระจัดกระจาย
ศพไม่อยู่ ดำก็ไม่อยู่รถกระบะก็หายไป

เป็นวินาทีที่ไปเจอกระบะที่ดำขับออกไปเนี่ยสวนมาพอดี
แล้วไปจอดอยู่ที่บ้านของเพื่อนชื่อเจก็เลยขับตามไป
แล้วก็ให้ตำรวจมาพาตัวดำเนี่ยไปสอบปากคำ
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับพ่อบอกตอนนั้นที่ไปเจอ

ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
แล้วสุดท้ายก็รู้ว่าร่างของแม่ยายก็คือยายคองนั่นน่ะ ไปอยู่ที่วัด
ก็ต้องไปพาร่างยายคองกลับมา
เพื่อให้ตรวจสอบชนสูตรแล้วก็บำเพ็ญกุศลทางศาสนา
พ่อของในดำเล่าอีกครับว่าลูกเคยคลั่งแบบนี้นะ
ตอนนั้นเนี่ยเคยจุดไฟเผาแม่ยายก็คือตัวของยายคองเนี่ย
เคยจุดไฟเผาด้วยนะฮะแต่จังหวะนั้นก็คือดับทัน
ยายคองมีอาการอะไรบ้างตอนนั้นคือเป็นแผลพุพองครับ
โอ้คลั่งจุดไฟเผายายแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ถ้าดับไม่ทันยายคองตอนนั้นคงไม่รอดหรือเปล่า
หรืออาจจะเจ็บปางตายหรือเปล่า
พอเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เลยส่งตัวดำเนี่ยไปบำบัด
บำบัดอยู่หนึ่งเดือนกลับมาบ้านอะเหมือนอาการจะดีขึ้น
พ่อแม่ก็ใจชื้นยายคองก็ให้อภัยครับ
ก็หลานตอนที่ทำไปตอนนั้นอาจจะหลอนยาด้วยหรือไม่อย่างไร

แต่ที่บ้านเนี่ยไม่เคยมีความเชื่อเรื่องปอบมาก่อนนะฮะ ค่ะ
ลูกชายอ้างว่ายายเป็นปอบเนี่ย
ก็เพิ่งจะได้ยินลูกพูดนี่แหละ
สงสัยคงจะหลอนและคิดไปเอง อืม
คุณพ่อครับถามตรง
นั่นแม่ยายนี่ลูกเอายังไงเนี่ย

จะสงสารไหม ให้อภัยไหม
พ่อบอกว่าเอางี้เรื่องคดีก็ให้ชดใช้กรรมไป
สิ่งที่ลูกทำก็ต้องรับผลนั้นไป
แล้วถ้าปล่อยตัวกลับมาพ่อจะว่ายังไง

เดี๋ยวคนอื่นจะเกิดเรื่องอีกหรือเปล่าล่ะ

ลูกทั้งคนจะดีจะเลวก็คือลูกอะ
พ่อก็ห่วงพ่อก็รัก
หวังว่าถ้ารับโทษกลับมาแล้วเนี่ย
คงจะต้องหาทางแก้ในระยะยาวแบบยั่งยืนแล้ว
เพื่อไม่ให้มันเกิดความสูญเสียแบบนี้อีกครับ
ดับท่าน กับวันมันไม่บำบัดที่ มันก็เคยไม่เชื่อ อ๋อตอนนั้นช่วยท่าน ไม่มี เราก็ไม่ได้เคยเชื่อ

พ่อก็ยังรักกันเลยนะ พ่อแม่มันรักลูก
Bueno,
มันอย่างเริ่มไม่รู้มันพฤติกรรมมันจะหยุดไม่หยุด
ซึ่งให้เฉือต่างเพศมันก็ไม่เฉือเนี่ย
ลูกทุกคนพ่อแม่ก็รัก ก็ยังห่วงฮะ
ก็หวังว่าคือเขาจะกลับตัวกลับใจ
แล้วก็ต้องหาวิธีการบำบัดรักษาแหละครับ

ทีมข่าวของเราสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ
จังหวะนั้นเห็นแม่ของนายดำ เครียดจนถึงขั้นว่าต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะ อา ค่ะ

คือนี่ที่นอนอยู่ในโรงนี่คือแม่แท้ของฉัน
แล้วคนที่ฆ่าแม่ของฉันก็คือลูกของฉัน

เราเลยได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของนายดำแทน

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมออกมาแล้ว
เหมือนอาการมันดีขึ้นแล้วมันย้อนกลับไป
คลั่งและก่อเหตุรุนแรงหนักกว่าเดิมอีก

เขาเคยทุบตียายไหมคะ เคย นั่นแหละ
ที่เคยเคยแล้วก็ได้ได้พาไปบำบัดพอรอบนั้นเลย ตอนแรกก็เป็นหนัก
ไอ้เมื่อวาน

ที่เกิดเหตุ

ฆ่าบุพการีโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพ อืม